อยู่เด้อถ้าหากว่าเธอพอแล้ว

เฮาแค่เป็นผู้สาวขาเลาะนะ

แม่นผู้สาวขาเรียนขาเลาะแปลว่า

แต่ที่ฮู้เนี่ยฮู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานี้

ไหมเพลงนี้ทุบสะเทือนวงการทุบสถิติเลยนะ
เพราะว่ายอดวิวทะลักร้อยล้านวิว

ใน YouTube น้อยคนที่จะทำได้จริงแต่ลำไยหายทองคำทำได้
หมอลำซิ่งแดนอีสานสาวน้อยคนนี้
แต่ว่าก็ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนปวดหัวกับการแสดงที่เซ็กซี่ของเธอนะ
เพราะว่าเธอเหมือนมาแทนใครจ๊ะคันหู
นะครับแต่เธอในช่วงที่เธอกำลังดังเนี่ยงานจ้างเธอก็มีเยอะนะครับ
แต่ว่ามีผู้จัดงานคอนเสิร์ตรายหนึ่ง
เข้าแจ้งความที่โรงพักเลยนะฮะ
เอาผิดผู้จัดการของลำไยหายทองคำ
บอกว่ารับเงินแล้วเบี้ยวการแสดงถึงสองครั้งสองคราแล้ว

ซ้ำยังมาขอค่าตัวเพิ่มด้วย
ยิ่งงานเยอะยิ่งเดินสายเยอะก็เป็นข่าวเยอะแบบนี้เป็นธรรมดานะครับ
นายสวรรค์ฟ้าภัวอุดมเจริญอายุ สี่สิบห้า ปี เจ้าของบริษัทสวรรค์ฟ้าโปรโมชั่น
ในฐานะผู้ว่าจ้างติดต่อศิลปินค่ายเพลงต่าง
เพื่อเป็นการจัดแสดงคอนเสิร์ตในหลายจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ย
เดินทางเข้าพบตำรวจภูทรเมืองบุรีรำนะครับ
ก็ได้นำหลักฐานเป็นสัญญาว่าจ้างนักร้องลูกทุ่งลำไยหายทองคำ
หรือว่านางสาวสุพรรณสาวเวทกามาเจ้าของเพลงดังผู้สาวขาเลาะนะครับ
สิบเจ็ด สิเขาดื่มเหล้ามันขมดื่มนมดีกว่าใช่ไหม
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายประจักษ์นวรัฐผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินลำไย
เนื่องจากบอกว่าศิลปินไม่มาแสดงตามสัญญาที่ทำไว้ทั้งหมด
ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชื่อเสียงแล้วก็ทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
โดยนายสวรรค์ฟ้าบอกว่าได้ทำสัญญาว่าจ้างศิลปินว่าจ้างลำไยหายทองคำเนี่ย
แล้วก็มีการจ่ายเงินมัดจำไป๕๐๐๐บาทแล้วนะ
เพื่อให้ทำการแสดงจำนวนถึงยี่สิบเอ็ดคิว
แต่ว่าต่อมาก็ลดคิวลงเหลือ สิบเอ็ด คิว รวม สิบเอ็ด รอบ
มาถึงวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาปรากฏว่า
นายประจักษ์ไม่นำศิลปินคู่สัญญามาแสดงตามสัญญา
อ้าวเวทีขึ้นแล้วไม่มีนักร้องคนมาเนี่ยเพื่อจะดูลำไย

ตัวของผู้จัดงานเขาก็พยายามโทรไปหานายประจักษ์นะครับ
แต่ว่านายประจักษ์ก็บอกว่ารับงานแสดงอื่นไว้แล้ว
แล้วก็ยังขอเพิ่มค่าตัวศิลปินอีก
นายสวรรค์ฟ้าเลยบอกว่าครั้งนี้เป็นเหตุ
ทำให้บริษัทเขาได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับ
โดยค่าจ้างตามสัญญาเดิมงานละ สี่หมื่นห้าพัน บาท
แล้วจะมาขอเพิ่มกระทันหันหลังจากที่เบี้ยวไปแล้ว
เป็นหนึ่งแสนบาทได้ยังไงนะครับ
ก็เลยเข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วครับ
เมื่อตำรวจเมืองบุรีรำตรวจสอบเอกสารหลักฐานทั้งหมดแล้วพบว่า
ไม่สามารถดำเนินคดีอาญาในฐานะช่อกงได้
แนะนำให้ไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันเอง

สวรรค์ฟ้าจึงขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
เพื่อไปฟ้องดำเนินคดีแพ่งที่ศาลต่อไปครับ
ฟังเสียงของนายสวรรค์ฟ้าหน่อยครับ
เพราะว่าดูดูดูจากมูลเหตุคือเขาไม่ยอมรับความเขาไม่ขอโทษผมสักครั้งหนึ่งคือว่าเอออาจผิดแล้วค่าเสียหายอะไรผมจะไอ้นั่นให้นะคือมัดจำให้หรือว่าค่าติดตั้งป้ายโฆษณาค่าดำเนินการผม
ส่วนมูลค่าความเสียหายที่
นายสวรรค์ฟ้าจะฟ้องร้องนั้นนะครับขณะนี้ก็ยังสรุปตัวเลข
ที่แน่นอนไม่ได้แต่คงสูงเกินหลักแสนบาทแน่นอนนะครับ
เพราะว่าในการแสดงแต่ละแห่งเขาก็ต้องคิดคำนวณเรื่องของผลขาดทุนอะไรอย่างนี้เนอะ
เวลาที่นัดศิลปินแล้วเวลาที่โปรโมทไปแล้วนะครับ
แล้วก็เวลาที่คนมาดูเขาไม่ได้มาดูศิลปินที่เขาชื่นชอบนะครับ
ก็ได้แชร์ข้อความเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่าทางนายประจักรชัยนวรัฐผู้บริหารค่ายหายทองคำเรคคอร์ด
และผู้จัดการส่วนตัวนักร้องสาวคนดังไม่ได้เบี้ยวคิวค่ะ
แล้วก็ไม่ได้โก่งตัวค่าตัวของลำไยตามที่โดนกล่าวหา
แล้วก็เตรียมแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงในวันนี้แหละ
ค่ายหายทองคำย่านลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมทั้งเตรียมแจ้งความกลับในข้อหาแจ้งความเท็จ

เรื่องนี้ต้องติดตามภาคต่อนะครับ
แต่ชื่อกับอะไรฉายาเธอนี่จำง่ายจริงเลย
เห็นเยอะตามร้านอาหารช่วงนี้จะมีคอนเสิร์ตเยอะจริงขับไปที่ไหนก็เจอ
กุ้งเผาเนี่ยโอ้ติดป้ายลำไยหายทองคำ